ค่ะคุณผู้ชมค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะคะ

นาทีนี้ต้องยอมรับเลยนะคะว่า

หลายคนให้ความสนใจอยากรู้ทีเดียวค่ะ
แล้วก็ที่บันเทิงไทยรัฐหยิบมาเล่านะคะ

ได้มีข่าวผัวพันเกี่ยวกับสาวในวงการบันเทิงค่ะพี่แจ๊ค
ใช่นะคะเชื่อว่าใครหลายคนที่ติดตามข่าวนี้คงทราบนะคะว่าเป็นใคร
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นข่าวคึกโครมอยู่

มีข่าวว่าคุกเข่าขอแต่งงานกันถึงสองครั้งด้วยกัน
แล้วก่อนที่จะเลิกกันแล้วก็มีการแฉวิรกรรมต่างมากมาย
แต่นั่นมันเรื่องเก่าคุณผู้ชมมันเจ็ดปีมาแล้วนะคะ
สำหรับคนรักปัจจุบันของคุณโจ้ดีกว่ามาพูดถึงดีกว่านะคะ
ก็คือเป็นพิธีกรนี่แหละค่ะ

ใช่คุณใบเตยพรพัชจีสิริสิทธิ์นะคะ
ซึ่งก็เป็นพิธีกรรายการข่าวบันเทิงช่องดังช่องหนึ่งนี่แหละค่ะ
ซึ่งน้องใบเตยนะคะเคยเปิดใจผ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง
ถึงความสัมพันธ์กับภูมิกับโจ้นะคะ
ที่กำลังคบหาดูใจกันตอนนั้นประมาณครึ่งปี
ถ้านับจนถึงวันนี้ก็เกือบเดือนหนึ่งปีแล้วนะคุณผู้ชม

เพราะว่าภูมิกับโจ้เป็นลูกน้องของคุณพ่อ
พอต่างคนต่างโสดจึงเริ่มสารสัมพันธ์กันมา
โดยอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาตลอดเลยคุณผู้ชม

อยู่ในวงการบันเทิงมาตลอดก็รู้ว่ามีทั้งเรื่องจริงแล้วก็ไม่จริง
เธอไม่เคยนำเรื่องในอดีตมาตัดสินเลยนะ
เพราะเท่าที่ศึกษากันเนี่ยคุณใบเตยให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้คุณผู้ชม
จากการที่เรารู้จักเขาคือเป็นคนตรงกันข้ามกับที่ข่าวพูดถึง
เตยว่าเขาเป็นคนซื่อมากเอาจริงซื่อจนมองว่าอยู่บนโลกนี้ได้ยังไง
ไม่มีอะไรซับซ้อนแสดงออกชัด
นี่อันนี้คือคำพูดนะคะที่น้องใบเตยเคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งภายหลังจากข่าวของแฟนหนุ่มกลายเป็นข่าวโด่งดังค่ะ

สอบถามไปที่ต้นสังกัดนะคะให้ข้อมูลว่า
เครียดหนักมากแล้วก็ยังลางานไม่มีกำหนดค่ะ
แล้วก็มีการตั้งค่ายจีเป็นส่วนตัวด้วยคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดนะคะเมื่อประมาณสิบโมงเช้าวันนี้เองค่ะ
ใบเตยกลับมาเปิดไอจีแล้วเป็นสาธารณะค่ะ
ซึ่งเราไปดูในคอมเมนต์ปรากฏว่าในไอจีของคุณใบเตยตอนนี้

ถูกถล่มเละจากชาวเน็ตที่ติดตามข่าวของภูมิกับโจ้
คือเข้ามาต่อว่าเยอะมากจริง
บางคอมเมนต์ก็ไม่อยากให้ชาวเน็ตเอาแบบไปโพสต์ต่อว่าเขานะคะ
เพราะว่าจริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องเขาเลย

การไปคุกคามหรือว่าแบบไปว่าแบบนั้น
คือส่วนตัวแล้วใบเตยเท่าที่ได้พูดคุยเนี่ยนะคะกับคนที่รู้จักก็ตกใจมาก
แล้วก็คือพูดตรงไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เขาก็ให้กำลังใจรู้จักกันก็อยู่ในพาร์ทคนรัก
เกี่ยวกับเรื่องขดงคดีความอะไรก็ไม่รู้หรอก
แต่ก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนแบบว่าคืออยากรู้อะ
แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ไปใช้คำพูดที่มันรุนแรงในช่องทางโซเชียลของเขา
มันไม่ได้นะคุณผู้ชมอย่าทำแบบนั้นถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเราก็ได้ทำรายงานข่าวหน้าศาลอีกกับคุณผู้ชม
ใช่นะคะซึ่งจริงแล้วก็มีคนบันเทิงหลายคนออกมาแสงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่คุณผู้ชมค่ะจากเรื่องราวดังกล่าวค่ะมีคนแสดงความคิดเห็นกันมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันแล้วกันอย่างคุณฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์ค่ะ
ก็ได้โพสต์ข้อความภาพในอินสตาแกรมนะคะบอกว่าอำนาจเป็นสิ่งเสพติด
พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะผู้กำกับโจ้แล้วก็แฮชแท็ก
ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหดหู่ที่ที่ควรจะปลอดภัย
กลับเป็นที่ที่อันตรายที่สุดค่ะคุณอันภูวนาถค่ะ
ก็โพสต์ภาพพร้อมข้อความเช่นกันนะคะบอกว่าตำรวจเลวนั้นมีจริง
แต่ตำรวจดีก็มีเยอะแต่ถ้าตำรวจดีนั้นไม่ทำอะไรกับตำรวจเลวเลย
เราจะยังถือว่าเขาเป็นตำรวจดีได้อยู่ไหมนะ
พร้อมกับระบุข้อความว่าถ้าเจอคำถามนี้บนเวทีประกวดนางงาม
พวกคุณจะตอบคำถามนี้ว่าอย่างไร
ตอบยากเหมือนกันนะคะคำถามนี้ น่าคิดน่าคิด
ด้านนางงามค่ะอย่างน้ำตาลชะลิตาค่ะก็ออกมาฟาดแบบแรงมากเลยนะ
เฟซบุ๊กบอกว่าตำรวจไม่ใช่ผู้พิทักษันติราชอีกต่อไปแล้ว

ขณะที่ต้นหอมสกุลตราค่ะกับแพทย์นับประพานะคะก็โพสต์ข้อความเดียวกันนะคะ
บอกว่ารบกวนปกป้องตำรวจชั้นผู้น้อย
ที่เอาคลิปผู้กำกับโจ้รีดเงินให้ผบตรด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของคนบันเทิงบางส่วนนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนจริงนะคะ

หลากหลายแง่มุมนะคะมานำเสนอกันด้วยค่ะ